ตรวจสอบเรื่องของสภาพฟ้าฝนแล้วก็ปริมาณน้ำในเขื่อน
โดยเฉพาะเขื่อนแก่งกระจานและเขื่อนเพชรชบุรี
โอ้โหวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งตัวใหญ่กลางหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะคะ ให้ดูเลยนะครับ
ร้านค้าเร่งก่อกำแพงกั้นน้ำรับแก่งกระจานล้น
ชรบุรีภาวะกลัวหนักกว่าปี สองพันห้าร้อย
ทัพเรือส่งเรือผลักดันช่วยอีก ยี่สิบ ลำ
ทุกภาคทั่วไทยฝนถล่มนะครับ
ดังนั้นเราเป็นห่วงพี่น้องชาวจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เพชรบุรีกันหน่อย
หรือว่าทางระบายน้ำฉุกเฉินของเขื่อนแก่งกระจาน
เมื่อวานนี้เขามีการคาดการณ์ไว้แบบนี้คุณ
สิงหาคมเวลาสี่ทุ่ม
แต่การไหลของน้ำจะเป็นอย่างไร
แล้วมันจะทะลักเข้าทั่วเมืองเพชรหรือไม่

รายงานกันก่อนเลยเรื่องของสถานการณ์น้ำในเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ตอนนี้เขื่อนแก่งกระจานนั้นมีปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสามหกสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณ
เยอะนะมีน้ำไหลลงยี่สิบเอ็ดล้านลูกบาทเมตร
เขื่อนเปิดระบายน้ำออกนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือวันละ เก้าจุดหกศูนย์ ล้านลูกบาทเมตร
เขื่อนหนึ่งที่เป็นเขื่อนสำคัญที่ต้องดูแลควบคู่ไปกับเขื่อนแก่งกระจาน

ค่ะ ซึ่งเขื่อนเพชรบุรีเนี่ยนะคะก็มีการเปิดระบายน้ำลงแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ย

วันหนึ่งก็ประมาณหกล้านลูกบาทเมตรกว่าเนี่ยนะคะ
เปิดน้ำเข้าคลองส่งน้ำสายใหญ่ในสี่สาย
รวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็รวมทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นี่คือสถานการณ์ของเขื่อนสำคัญทั้งสองเขื่อนนะครับที่ต้องจับตามอง
กรมชมประธานชี้แจงกรณีเขื่อนแก่งกระจาน
ปริมาณน้ำเต็มความจุและจะส่งผลกระทบพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี
ในวันที่ ห้า สิงหาคมหรือเมื่อวานนี้เวลา สี่ ทุ่ม การไหลของน้ำที่ล้นสปิลเวย์จะเป็นลักษณะแบบไหน เมื่อวานนี้นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานก็เปิดเผยนะครับว่าหากน้ำเริ่มล้นสปิ
จะไม่ไหลออกมาคราวละเป็นล้านล้านลูกบาทเมตร
ค่ะ ก็คือไม่ล้นทะลักออกมาอย่างรุนแรงนะฮะ อา
ระดับจะค่อยเพิ่มขึ้นคล้ายกับอะไรคุณ
คล้ายกับการเอียงขันน้ำแต่น้อยเพื่อเทน้ำออกจากขัน
ดังนั้นมันจะใช้เวลาช่วงหนึ่งกว่าที่น้ำจะไหลผ่านสปิลเวย์เต็มที่
แล้วก็ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงจึงจะไหลไปถึงเขื่อนเพชรบุรี
ซึ่งเขื่อนเพชรบุรีก็ยังสามารถหน่วงน้ำส่วนนี้ไว้ได้อีกนะครับ
เพราะว่าโอ้โหตอนแรกข่าวออกมาว่าโอ้โหน้ำจะล้นเขื่อนแล้ว
ใช่ ทีนี้ก็กลัจะไหลทะลักออกมาแล้ว คนเมืองเพชรเขาก็กลัวว่า
จะทะลักออกมาแบบไหน เออเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ
เขื่อนเพชรชบุรีจะหน่วงน้ำไว้ได้อีกช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหม ครับ
น้ำที่เกินจากเขื่อนเพชรบุรีก็ต้องใช้เวลาอีกนะคุณสืบสกุล
อีกสิบสองชั่วโมงกว่าจะไปถึงตัวเมืองเพชรชบุรี
ใช่ครับการบริหารจัดการน้ำทั้งในเขื่อนแก่งกระจานเขื่อนเพชรบุรี
และน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีต้องบริหารจัดการควบคู่กันไปนะคุณ
เขาบอกว่าใต้เขื่อนแก่งกระจานไม่มีฝนตกและไม่มีฝนสะสม
ปริมาณน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีมีน้อยมาก
ระดับน้ำยังสามารถรับน้ำได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
หรือว่า สิบสาม ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
โดยใช้บทเรียนจากปี ห้าเก้า และปี หกศูนย์
คุณจำได้ไหมปีหกสิบปีที่แล้ว
เมืองเพชรกลายเป็นเมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองเลย
ถนนหนทางกลายเป็นแม่น้ำไปหมดเลยนะครับ
โดยกรมชลประทานบอกว่าก่อนเข้าฤดูฝนได้มีการทำการเสริมคันกั้นน้ำแม่น้ำเพชรบุรีไปแล้ว
ตรวจความแข็งแรงก่อนเกิดฝนตกหนัก
ก็มีการย้ายเครื่องมือเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำไปยังจุดเสี่ยงแล้ว
โดยเฉพาะจุดที่เคยเกิดน้ำท่วม
ทำการพร่องน้ำโดยการเร่งระบายน้ำแม่น้ำเพชรบุรีแล้ว
แล้วก็มีเครื่องผลักดันน้ำและเครื่องสูบน้ำจากทุกหน่วยเตรียมไว้พร้อม
แล้วก็สี่คือการตรวจการขึ้นลงน้ำทะเล
ประกอบกับวางแผนการเร่งระบายน้ำและติดตามสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ภาคของกรมชมประธานที่เขาทำงานอยู่นะ ค่ะ
ขณะที่ประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ห้าอำเภอนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
และเคยถูกน้ำท่วมมาแล้ว สอง ปีซ้อนก็เรียนรู้จากประสบการณ์

เตรียมทรายเตรียมอิดเตรียมหินเตรียมปูนอะไรมาไว้เลยนะฮะ
ปีนี้ทางเทศบาลเมืองเพชรบุรีนำทรายกระสอบทรายเพื่อเอามาใช้เนี่ยนะครับ
มีหลายคนที่ตัดสินใจลงทุนก่ออิดเพื่อกั้นน้ำเอง
อย่างเช่นนางสาวปานวบรินจันสุโขเจ้าของร้านทำป้ายโฆษณาบอกว่า
ที่ผ่านมาเคยนำกระสอบทรายมากั้นแล้วแต่ไม่สามารถป้องกันได้
อุปกรณ์ภายในร้านเสียหายจำนวนมาก
คราวนี้ก็เลยจะก่ออิดขึ้นมาเลยคุณ
ค่ะ พี่โดนมาสามปีแล้วกลัวมาก แล้วมันเข้าเยอะด้วย
แถวนี้เยอะมาก คือตรงบริเวณเนี้ยสามปีแล้ว อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยพี่ใช้อะไรกับกระสอบ ใช่ใช่ค่ะ ใช้กระสอบทรายปีนี้
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ตระเวนไปทั่วเมืองเพชรแหละนะครับ
ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองเพชรได้ออกมากรอกกระสอบทราย
ทางเทศบาลได้นำทรายมาเทกองไว้
แล้วก็มีการจัดกระสอบให้ฟรี
เพื่อให้นำไปเป็นกำแพงป้องกันน้ำตามบ้านเรือนของแต่ละคนนะครับ
ส่วนทางด้านของกองทัพนะฮะ
เมื่อวานนี้กองทัพเรือได้จัดส่งเรือผลักดันน้ำ ยี่สิบ ลำ
พร้อมกำลังพลจำนวนเจ็ดสิบนาย
ออกเดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ไปถึงยังจังหวัดเพชรบุรีแล้ว
โดยจะติดตั้งเรือผลักดันน้ำบริเวณปลายแม่น้ำเพชร
ในจุดเดิมที่เคยผลักดันเมื่อปีก่อน
และเริ่มเดินเครื่องผลักดันน้ำตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ที่เป็นเวลาที่คาดการณ์ว่าน้ำเนี่ย
ล้นสปีเวย์ของเขื่อนแก่งกระจาน
อันนี้มันเป็นภาพย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเลยนะคุณนะ
วิธีการในการผลักดันน้ำของเรือผลักดันน้ำ

ที่ระดมกำลังระดมยุทธโปรกรณ์ลงไปจำนวนมากนะครับ
ทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ออกประกาศในนามศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราว
เลื่อนเวลาน้ำล้นจากสปีเวย์เขื่อนแก่งกระจาน
จังหวัดเพชรบุรีมาเป็นเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตอนแรกมีการคาดการณ์ไว้คือสี่ทุ่มแล้วก็เลื่อนมาเป็นเที่ยงคืน
แต่จนถึงช่วงเช้าวันนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่าน้ำเนี่ย
ล้นสปิลเวย์ของเขื่อนแก่งกระจานออกมาแต่อย่างใดนะครับ
ได้ฟังแบบนี้นี่ก็อาจจะชื่นใจขึ้นมาหน่อย
แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้ล้นสปิลเวย์เขื่อนแก่งกระจาน
ก็จะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยสิบสองชั่วโมง
กว่าจะไปล้นสปิลเวย์เขื่อนเพชรชบุรี
แล้วพอล้นสปิลเขื่อนเพชรบุรีแล้ว
ก็ต้องใช้เวลาอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะมาถึงตัวเมืองเพชรชบุรี
เพราะว่าเป็นช่วงของการประบายน้ำลงแม่น้ำเพชร